ดูอีกเรื่องหนึ่งชาวบ้านที่จังหวัดจันทบุรี
อันนี้ไม่พอใจมากเขารุมสาบแช่งแก๊งมอดไม้ค่ะ
เพราะว่าจะลักลอบเข้าไปตัดไม้พยุงไม่พอนะคะ
แต่ไปวางยาสุนัขเนี่ยสิบสี่ตัว
เพื่อที่จะไม่ให้ขัดขวางเวลาเข้าไปลักลอบตัดไม้
แต่ในท้ายที่สุดแล้วก็เอาไม้ออกมาไม่ได้นะคะ
เพราะว่าไม้เหล่านี้มีขนาดใหญ่ค่ะ

เข้าตรวจสอบต้นพยุงขนาดใหญ่อายุกว่า ยี่สิบ ปีค่ะ
หลังจากที่ถูกกลุ่มคนร้ายลักลอบเข้ามาตัด

บริเวณข้างสระน้ำสาธารณะหมู่ห้า
ตำบลตรอกนองเป็นพื้นที่สาธารณะค่ะ
ครอบคลุมเนื้อที่แล้วเนี่ยก็กว่า หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ไร่
รวมไปถึงยังมีสระน้ำจำนวนแปดไร่

พื้นที่ดังกล่าวกันมานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้วนะคะ

สองข้างทางมีต้นย่าสลับกันกับต้นกล้วยขึ้นสูงจนท่วมหัวทีเดียวนะครับ
เมืองต้นที่บริเวณปากทางพบเสาไฟฟ้าที่มีคัทเอาท์ไว้
สำหรับคอยปิดเปิดเครื่องสูบน้ำในบริเวณสระเจ้าหน้าที่พบร่องรอยลักลอบต่อสายไฟด้วย
เพื่อใช้ต่อเลือดไฟฟ้าสำหรับตัดต้นพยูง
ห่างจากจุดดังกล่าวประมาณสักหนึ่งร้อยเมตรเข้าลึกเข้าไปในป่าย่า
พบต้นพยุงขนาดใหญ่คุณผู้ชมที่เห็นเมื่อสักครู่นี่แหละ
ถูกตัดแล้วล้มแล้ววัดจากโคนถึงยอดความยาวกว่าสิบเมตร
อายุกว่ายี่สิบปีกว่าจะโตมาขนาดนี้
ลักษณะลำต้นมีความสมบูรณ์ตรงทีเดียวครับ
โดยคนร้ายพยายามจะตัดเป็นท่อนเพื่อความสะดวกในการขนย้าย
แต่สุดท้ายไม่สามารถทำได้
ซึ่งเจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าเลื่อยไฟฟ้าอาจจะขัดข้องหรือ
หรือไม่ก็อาจจะไม่ได้ยินเสียงคนชาวบ้านเข้ามา

โดยทิ้งขวดน้ำดื่มที่บรรจุเอาไว้

เลื่อยไฟฟ้าหนึ่งเครื่องก็ยึดทั้งหมดเป็นหลักฐานนะครับ
นอกจากนี้ค่ะยังพบว่ามีสุนัขที่ถูกวางยาเบื่อตายไป สิบสี่ ตัว
ในสิบสี่ตัวเป็นสุนัขพันธ์บางแก้วของชาวบ้านด้วยนะคะ
หลังจากมาพบก็เลยช่วยกันนำไปฝัง
สร้างความสะเทือนใจให้กับเจ้าของเป็นอย่างมากเลยค่ะ
นายสนอสถาพรซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้าตำบลตรอกนองนี่นะคะบอกว่า
คนร้ายมีพฤติกรรมโหดเยี่ยมอมหิตมาก
ทำไมต้องลงมือวางยาเบื่อสุนัขของชาวบ้านเพื่อแลกกับการตัดไม้พยุงด้วย
ชาวบ้านเขาเลยพากันสาบแช่งด่าทอถึงพฤติกรรมคนร้ายเนี่ยนะคะ
ขณะนี้เจ้าหน้าที่ก็จะเร่งขยายผลค่ะ

ติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ
ส่วนไม้พยูงที่ถูกค้นแล้ว
ก็ต้องขนย้ายไปเก็บรักษาไว้ที่ฐานประจำพื้นที่น้ำตกตรอกนองด้วยนะคะ

ไม่ได้เอาไปเอาไปไม่ได้ด้วยนะฮะ